สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวกีฬาช่วงเย็นนะคะ
วันนี้เจอกับพี่สอนแล้วก็พิชชี่ค่ะก็มีเรื่องราวในวงการกีฬามากมายนะคะ
นักเตะของไทยนะคะที่ไปค้าแข้งอยู่ที่เจลีก
คือก่อนหน้านี้ฤดูการที่แล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
เขารู้สึกผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของตัวเองแล้วก็ทีมของตัวเองด้วย
ชนะทิพย์สงกระสินนะคะเพลเมเกอร์คนสำคัญของสโมสร
ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่ารู้สึกผิดหวังกับฟอร์มของตัวเองในซีซั่นที่แล้วนะคะ
เพราะว่าปีก่อนหน้านี้สโมสรของตัวเองสามารถเก็บชัยชนะจากทีมเล็กในลีกได้ตลอด
แต่ปีล่าสุดกลับทำไม่ได้และทำให้อันดับในหลีกตกลงมาด้วยนะคะ
จากนี้ชนะทิพย์ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าปีที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง
ก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคในการพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเอง
ซึ่งในฤดูการต่อไปนะคะก็จะดูแลตัวเองให้มากขึ้นด้วยค่ะ
แล้วก็ยังพูดติดตลกสไตล์เมซี่เจนะคะบอกว่าอยากจะได้แชมป์เจลีก
เหมือนอุ้มเทียทรบุญมาทันบ้างแต่ว่าถ้าอยากจะได้จริง
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนามสกุลเป็นบุญมาทันซะก่อนค่ะ
ครับผมฤดูการที่ผ่านมาก็ สโมสรผมก็อาจจะ
เวลาเจอทีมที่เราควรจะเก็บได้ก็เก็บไม่ได้
กลายเป็นว่าปีนี้ไม่เหมือนปีแล้วตรงที่เราสามารถ
ปีแล้วเราเก็บทีมเล็กได้แต่ปีนี้เราเก็บไม่ได้ก็ค่อนข้างที่จะ

แล้วก็ตัวผมเองก็มีอาการบาดเจ็บก็
ปีนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ต้องดูแลตัวเองครับ
ก็อยากได้เหมือนพี่อุ้มนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า
ต้องเปลี่ยนนามสกุลมาใช้บุญมาทันเหมือนพี่อุ้มหรือเปล่าครับ
ก็ยินดีกับพี่อุ้มครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับพี่อุ้มจริง
เพราะว่าแกก็เป็นคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ได้
แล้วก็การคว้าแชมป์เนี่ยมันยากมากนะครับที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะได้แชม
เพราะว่าองค์ประกอบทุกอย่างมันต้องแบบดีจริง
มาตรฐานทีมในเจลีกก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ
แต่ละปีทีมแชมป์นี้น่าแทบจะไม่ซ้ำ
ยกเว้นคาวาซีคอนตาเล่ที่ได้สองซีซั่นติดสองฤดูการก่อนหน้านี้นะครับ

ก่อนจะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่
และกลายเป็นแข้งซูเปอร์สตาร์ของทวิปเอเชียในปัจจุบัน
หนึ่งในนั้นก็คือชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
แม้จะไม่สามารถพาทัพช้างศึกผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้
แต่ก็ยิงได้หนึ่งลูกนะครับในเกมกับเกาหลีเหนือ
นอกจากเมซิเจนะคะที่ติดเข้ามาในธรรมเนียบข่าว
โชยะนากาจิมะนะคะเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่น
เคยร่วมแข่งเมื่อปี สองพันสิบสี่ ถึงแล้วก็
ถือเป็นดาวดังอีกคนหนึ่งของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
ก็ร่วมแข่งปี สองพันสิบหก แล้วก็ สองพันสิบ
รวมถึงมีทีมชาติอิหร่านนะคะอาริเรซ่าไบรันวานส์

มีกวางฮีชานทีมชาติเกาหลีใต้

แล้วก็มีโอมานครีบินค่ะทีมชาติซีเรีย

ส่วนคนสุดท้ายคืออับดุลลาโอตักอีฟ
เป็นทีมชาติซาอุดีอาราเบียร่วมแข่งเมื่อปี สองพัน